ที่สตึกบุรีรำหัวหน้าพนักงานแผนกบัญชีของการไฟฟ้าที่สตึก
เขาบอกว่าทำงานแล้วออกไปข้างนอก
ปรากฏว่าเข้ามาอีกทีโต๊ะทำงานถูกรื้อค้น
แล้วสิ่งที่หายไปคือเงินสดสักประมาณ สามพัน บาท
ทีนี้ก็ไปดูกล้องวงจรปิดซึ่งเนี่ยค่ะจับภาพได้อย่างชัดเจนเลย
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นหัวขโมยเข้ามาขโมยเนี่ยแบบนี้คุณ
มาเปิดลิ้นชักจับจับจับแล้วก็จับได้เงินก็เอาไปเลย

เหตุการณ์นี้นะคะหลังจากที่ตำรวจสพสตึกจังหวัดบุรีรำได้รับแจ้งเหตุจาก
นางเบนจรงเหล่าอารีกิจอายุห้าสิบห้าปีเป็นหัวหน้าพนักงานบัญชี
ของสำนักงานไฟฟ้าสตึกบอกว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปในห้องพนักงานบัญชี
ไปขโมยเงิน สามพัน บาท เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจสอบจุดนี้นี่แหละค่ะ
ไปดูที่โต๊ะทำงานซึ่งอยู่บริเวณชั้นล่างติดประตูทางเข้าสำนักงาน
พบว่าที่โต๊ะทำงานถูกรื้อค้น
ซึ่งโต๊ะทำงานของนางเบญจรงหัวหน้าแผนกบัญชีเนี่ย
เงินถูกขโมยไป สองพันสี่ร้อย บาท ส่วนอีกโต๊ะหนึ่งนี่นะคะ
ถูกขโมยไปหกร้อยบาทสองโต๊ะก็รวมเป็นสามพันบาท
ทีนี้จากการสอบถามนางเบนจรงเล่าบอกว่าช่วงเช้าเนี่ย
เดินทางมาทำงานตามปกติเข้ามาที่โต๊ะทำงานพบว่าโต๊ะเนี่ย
ลิ้นชักเนี่ยมันเปิดทิ้งไว้พอไปตรวจสอบก็พบว่า
เงินส่วนตัวที่เก็บไว้แลกหรือไว้ทอนให้กับประชาชน
ที่เขามาจ่ายค่าไฟฟ้าเนี่ยมันหายไปก็เลยรีบโทรศัพท์
แจ้งตำรวจพอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่แหละค่ะ ก็ถึงบางอ้อเลยนะ พบว่ามีคนร้าย
เป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีสวมหมวกสีดำ
ใช้หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเข้ามาขโมยสักประมาณตีสองสามนาที
ที่ผ่านมาแล้วไปพบช่องหน้าต่างบานเลื่อนกระจก
ถูกเปิดออกด้วยด้านนอกตรงหน้าต่างพบรอยรอยเท้าคน
เหยียบอยู่บนเบาะรถจักรยานยนต์ของพนักงาน
ที่จอดไว้ปีนขึ้นมาทางหน้าต่าง เนี่ยก็เลยเก็บหลักฐานเหล่านี้แหละ
ไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ